ไม่ว่าในในเรื่องของการตรวจร่างกาย
การตรวจมือถือการตรวจนาฬิกา
ก็เป็นเรื่องของบกนตกแปดทั้งนั้นนะครับงั้นสิ่งเหล่านี้
คือจะเป็นความผิดค้ามนุษย์หรือไม่มันต้องอยู่ที่แสวงหาประโยชน์โดยมิชอบ
แสวงหาประโยชน์มิชอบมันก็ต้องเข้าลักษณะหนึ่งในแปดลักษณะตามกฎหมายค้ามนุษย์
ซึ่งหนึ่งในแปดลักษณะก็ทั้งบังคับค้าประเวณี สื่อลามกนะครับ
ชอบและตรเองก็ยังได้มอบหมายให้ทางกฟผไปร่วมนะครับ ครับขอบคุณครับ